เชฟเวฟคูเปยจง เชฟหนุ่มหล่อสุดแซ่บผู้หลงรักการทำอาหารฮ่องกง
เจ้าของธุรกิจร้านลิตเติ้ลฮ่องกง นักร้อง พิธีกร นายแบบนักแสดง
ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล กลับมาอยู่กับช่วงเชฟกระทะหล่อกันต่อกับเมนูไข่หงส์ลาวา
ที่ช่วงที่แล้วเชฟเวฟได้สอนการทำแป้งและไส้คัสตาร์เป็นที่เรียบร้อย
แต่แต่แต่ไส้คัสตาร์ดที่ได้มาเราต้องเอาไปแช่เย็นหนึ่งคืนเพื่อให้แข็งตัว
แล้วปั้นเป็นก้อนๆพอดีคำแบบนี้นะคะ และเมื่อได้รูปร่างแบบนี้แล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมตัวห่อไข่หงส์กันต่อเลยค่ะ อะตอนนี้นะครับ
เรามาเป็นขั้นตอนห่อนะครับห่อ ไส้นะเอาแป้งที่เราทำไว้นะครับ ค่ะ
นะเอามานวดอีกนิดนึงก่อน อ่าอภิษนวดไป เดี๋ยวก่อนเชฟ
อันนี้ นี่เราก็ทิ้งข้ามคืนเหรอ ครับไม่ต้องทิ้งทิ้งข้ามคืน
ก็อย่างที่บอกสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นแต่อันเนี้ย
คือเราก็ต้องจัดเวลาของเราให้ดีๆ ปั๊บได้แล้วอภิษแล้วไงต่อคะ ม้วนม้วน ม้วน ม้วน นะถ้าเราจับไว้อย่างนี้แล้ว เราก็สามารถทำเป็นก้อนๆได้ แล้วไงต่อ อ่าเพราะว่า

อย่างเงี้ยฮะเราหา มีดมาเราก็ตัดได้ครับ อะ ตัดประมาณ นั้น ใช่ครับ อะให้ แม่ตัดต่อ ใหญ่ไปอภิษลูกเอ้ย อ๋อทิ้ง คนละกี่ก้อนคะ แม่ไม่ให้อันนี้ ทิ้ง ครับ เออแล้วแล้วแต่เลยนะครับผมได้ครับผมอะทีนี้ ม้วนเป็นกลมๆอย่างนี้ อยากได้สามก้อนพี่จะกินสามลูกเลย อุ๊ยเนี่ย
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเอาสักก้อนหนึ่งก่อนก็ได้ เอาวะ ก็ได้ แล้วไงต่อเชฟ อะ กดอย่างนี้กดให้แบนก่อน คืออย่าลืมนะครับ อะแบน
คือคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะบางคนเขาบอกว่าห่อไส้เนี่ยเขาก็จะจีบจีบ

เชฟ วาง ตรงกลาง วางตรงกลางนี้ แล้วค่อยๆบีบขึ้นมา ค่อยๆบีบนะค่อยๆบีบ ขึ้นมา เนี่ย ค่อยๆ บีบขึ้นมาใช่ บีบจากข้างๆขึ้นมา แล้วก็ห่อขึ้นมาปิด ใช่ ตายแล้วของแม่หนาไปเอามาต้องทำแบบนี้เหรอ อย่าง นี้เหรอ อุ้ย แล้วก็ ค่อยๆบีบ ปิด

เราก็ใส่น้ำปั้นอีกนิดนึง

ล้างน้ำก่อนแล้วค่อยชุบเหรอเชฟใช่ครับผม
เพื่อ เพราะว่างาจะติดนะครับ อ๋อ

แล้ววิธีการที่เราดูว่าน้ำมันของเราเนี่ย
คือใส่เข้าไปได้หรือเปล่านะ เราก็ใส่สัก ค่ะ เศษแป้งลงไป
แป้งนิดนึงนะลองดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง
แล้วเราใส่เข้าไปแล้วพอความร้อนเริ่มมีขึ้น

เห็นไหมครับคุณผู้ชมค่ะพอใส่ลงไปมันจะไม่ฟูขึ้นมาทันทีนะ
ใช่ เขาจะค่อยๆร้อนแบบสุขุมคัมภีรภาพ
เหมือนจอมยุทธที่เมืองจีน
กว่าจะชักดาบออกมานะคะโอ้โหมันยอดเลยอะเชฟ
ถ้าเรารู้เทคนิคแล้วเราก็ประเดประดังทอดของเราไปให้หมดเลยดีกว่าเชฟ
ครับผมได้ อ่าจะได้สุกพร้อมกัน

ของพี่กาวได้แล้ว ได้เลยขึ้นเลยเนาะ

นี่เราทำการเพิ่มไฟเพื่อจะไล่เอาน้ำมัน

นะครับ ถ้าสมมติว่าบางคนเขาทอดที่บ้านเอ้ยทำไมอมน้ำมันจัง เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะอืมอืมอืม
คือตอนที่ใกล้จะสุกเลยเราต้องเริ่มเร่งไฟให้แบบแรงที่สุดเท่าที่

สวยงามเลย มี

ได้ครับ อุ้ยของแม่สีสวยเนาะ
อันนี้มันจะสี โอเค

ดีเลยอะคุณผู้ชม
ของแม่เสร็จยังคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ
แต่นี่ของอภิษกับพี่กาว
เสร็จเรียบร้อยดีมากเลยอะ สวยมาก
คนทอดเก่งมากเลยอะ

ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว

ช่วงเวลาสำคัญที่เราทั้งสามคน

เดี๋ยวต้องให้คะแนนความสวยงามก่อนเต็มห้าให้

อันนั้นเอาไว้เสิร์ฟในครอบครัวมั้งมันดูเด็กๆอะ

คือสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าทั้งสองอันน่ะ
คือความสวยงามนี่คือ

แต่ว่าฝั่งนี้เขาจะชนะนิดนึง
เนื่องจากเขามีความพยายามมาก
ตกแต่งงานเป็นแบบรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย

คะแนนเท่าไหร่คะ กี่คะแนนคะ สี่จุดเก อันนี้ผมต้องให้

มาก เพื่อเธอจะได้ห้าเต็มไง อันนี้

เรามาลองรสชาติ เชฟไม่ยอมปล่อยนะ
มันติดมือ แม่ ครับ อ๋อเหรอเหรอ

มาลองชิมชิมด้วยกันไหมครับ มา ชิมค่ะ
ด้วยกันเลยนะคะ เราขอให้ดูลาวาข้างในด้วย

อยากกินของเชฟอะ อยากให้ป้อนอะ
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
เชฟเป็นไงคะของเชฟเอง

พวกเราเราคงต้องส่งตัวแทนอันนี้ไปค่ะ

ให้คะแนนก่อนค่ะเชฟฝั่งของเรา

ครับ เต็มสิ ฝั่งแม่ ครับ

ห้าจุดหนึ่ง ก็ไม่ได้แล้วนะ ก็ สี่ สี่จุดเก้า
แล้วกัน สงสารอะเชฟคือน้ำลายเอื้อกอะ และสำหรับเมนูไข่หงส์ลาวาของเราวันนี้สองทีมแม่บ้านของเราก็วัดฝีมือกันสุดฤทธิ์
จนทีมแม่บ้านอ่อมแม่บ้านไอซ์ได้คะแนนไปถึงสิบคะแนนเต็ม
ส่วนแม่บ้านท็อปได้ไป เก้าจุดแปด คะแนน
เมนูจะยากแค่ไหน แต่สามสาวของเราสู้สุดตัวค่ะ

จันบานเลย ไปที่ร้านเชฟ ไปที่ร้านเชฟก่อนค่ะถ้าขี้เกียจทำไปที่ร้านเชฟนะคะ

สมมติว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยมากินแล้วบอกว่าเอ้ยไส้ไม่ไหลคือเรารับคืนฟรีเลยทำให้ใหม่
คือที่ร้านไหลแน่นอน ไหลแน่นอนครับผมใช่ครับ
สำหรับใครนะคะที่ตามเราไม่ทันนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ

ป๊บนึงนะเทปนี้พี่รู้สึกเสียเปรียบมากเลยอะ

เออเออ อุ้ยมือดีมากแม่